และคุณผู้ชมค่ะมาติดตามนะจากประเด็นที่มันมีข่าวว่าน้ำมันไหลรั่วในท้องทะเลที่จังหวัดระยอง

ใช่พอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาปุ๊บทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ไปเที่ยวเลย
พ่อค้าแม่ค้าทำยังไงล่ะคะขายของไม่ออกกันเลยหากินกันลำบาก
อีกทั้งสัตว์น้ำก็หายไปหมดค่ะ
และเพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับชาวบ้าน

ก็เลยเดินทางไปท้าพิสูจน์กันถึงที่ค่ะ
โดยครั้งนี้เนี่ยพี่เล็กฝันเด่นเป็นคนชวนไป

ล่าสุดแม่บุ๋มเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
จากการที่ออกไปดำน้ำยังจุดที่มีแนวปาการังห่างจากฝั่งหาดแม่รำพึมไปสิบกิโลเมตร
พบว่าที่ใต้ท้องทะเลเนี่ย
มีก้อนกลมเล็กกระจายเป็นบางจุดจริงค่ะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นก้อนน้ำมันดิบที่ถูกกดให้จมจากสารเคมีนะคะ
ส่วนบริเวณชายหาดน้ำใสลงเล่นได้ค่ะ
ส่วนที่ไกลออกไปจากชายฝั่งบนผิวน้ำก็อาจจะมีฟิล์มคราบน้ำมันใสบางลอยอยู่บ้าง
เมื่อลงไปคราบนี้เขาก็จะไม่ติดตัวนะคะ
สามารถไปเที่ยวได้ตามปกติ

ทางจังหวัดเองเขาก็เพิ่งจะโปรโมทกิจกรรมท่องเที่ยวทะเลจังหวัดระยอง
ให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งด้วยไปฟังเสียงพี่บุ๋มกันหน่อยค่ะ
ในจุดที่ห่างจากชายฝั่งคือบุ๋มดำสามจุด
แต่เป็นจุดที่ใกล้กับตรงจุดท่อน้ำมันรั่วที่สุดเลยนะคะ
คือแทบไม่เจอคราบน้ำมันเลยจริงๆจนเราแบบเฮ้ยตกใจก็ทำงานตรงนี้ได้ยังไง
เขาทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่อง
ตอนนี้เที่ยวได้แล้วค่ะฝรั่งเดินเที่ยวแล้วนะ
ฝรั่งเดินเที่ยวไม่มีกลิ่นน้ำมันค่ะไปเที่ยวได้ค่ะ
นี่เป็นคำยืนยันนะจ๊ะว่าไปเที่ยวได้นะคะคุณผู้ชม